ใครว่าบ้านฉัดบริรักษ์เนี่ยมีแต่เฮียบอยคนโต
ที่ออกจะสุดเกลียนสุดกวนเท่านั้นนะคะ
มีอีกคนนึงคุณหน่องธนาก็กวนเหมือนกัน
เรียนเหมือนกันด้วยกับการตอบคำถามในเรื่องราวความรักกับพี่สื่อมวลชนค่ะ

มีกระแสข่าวมาเยอะแล้วแล้วเจ้าตัวก็ออกมายอมรับกันแล้วด้วยว่า
เรื่องหัวใจตอนนี้ไม่ว่างแล้วเนาะเพราะว่ากำลังคุยกันอยู่กับสาววิววรรณรสนั่นเอง
แต่พอพี่สื่อมวลชนถามน้องหน่องนะฮะบอกว่า
น่องตกลงกับวิวเนี่ยยังไงแล้วไปสถานะขั้นไหนแล้ว
พาไปพบเจอคุณม่งคุณแม่หรือยัง
น้องก็ตอบแบบมึนด้วยแต่ว่าจะตอบแบบไหนนะเดี๋ยวไปฟังกันเอาเองแล้วกันนะคะ

ปกติก็คือไปงานตรงนี้ก็คือปกติ
คือด้วยความที่อาจจะมีนักข่าวไปเจอแค่นั้นเองมั้งครับ

คือผมไม่ได้มาตั้งอะไรอย่างนั้นแหละครับ

แต่ก็คุยกันเรื่อยๆทุกวันคนเดียว

ก็นี่ก็สองปีแล้วนะฮะที่ที่มาถามเรื่องนี้ ครับผม
ก็ไม่คือไม่ได้มีอะไรก็คือก็คุยได้ครับปกติ
อย่างอย่างบางทีผมออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้

เวลาแม่เห็นข่าวอะไรของผมก็ไม่เคยเอาอะไรมาพูดครับ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะเรื่องนี้นะฮะ
ก็ถามกันมาสองปีแล้วเนาะพี่นักข่าวเนาะ ทำไมต้องเสียง
ด้วยนะเขาบอกคนเสียงสูงเนี่ยจะมีพิรุษ ใช่ไหมเออแต่ว่าหน่องเนี่ยก็
บอกว่าก็คบแบบเปิดเผยไปไหนมาไหนเนี่ยก็บอกคุณแม่ด้วยเดี๋ยว

รู้แบบนี้เขาไม่ลงแล้ว กลัว